ดูกิจกรรมเกี่ยวกับการเคาน์ดาวน์

หลายจังหวัดจัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่
แล้วก็มีประชาชนออกมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะคะ
เขาบอกว่าที่ขอนแก่นปีนี้จัดใหญ่จริงสวยงามไม่แพ้เมืองกรุง
แล้วก็มีประชาชนเดินทางไปร่วมนับ

เป็นจำนวนมากเป็นแสนคน

จัดกิจกรรมที่สี่แยกประตูเมืองค่ะ
มีชาวเมืองขอนแก่นและนักท่องเที่ยวร่วมงาน
เขาไปชมการแสดงแสงสีเสียงประกอบเพลง
ชมสวนเรืองแสงประดับไฟมากกว่าหนึ่งแสนดวง
แล้วก็มีคอนเสิร์ตจากนักร้องดังค่ะ
เมื่อคืนนี้ก็ไปมีทั้งวงลาบานูนแล้วก็พีเสดิร์ดนะคะ
ก็เมื่อได้เวลาก้าวเข้าสู่ปีใหม่
มีการจุดพลุ สามพันเก้าร้อยสิบสาม นัด จุดนาน สิบห้า นาที
สร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมาก
พอเนี่ยพอนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เสร็จแล้วก็ปิดท้ายด้วยการแสดงของโตโน่ภาคินอ๋อ
ถิ่นเขาชาวขอนแก่นนะคะ
ซึ่งนี่แหละค่ะ หลายคนก็ชื่นชอบไปรอดูโตโน่หลังเขาดาวเสร็จเรียบร้อยค่ะ

สุรินครับสุรินมีการจัดงานเขาดาวสองแผ่นดินไทยกัมพูชา
ที่ตลาดการค้าชะแดนช่องจอมครับ
มีการแสดงดนตรีจากศิลปินพื้นบ้านวงล็อกคงคอยนะครับ
แล้วก็การแสดงกันตรึมพื้นบ้านสุรินทร์
ร่วมกันนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ของประชาชนสองแผ่นดินอย่างอบอุ่น
แต่ละพื้นที่เขาก็มีเรื่องราวแตกต่างกันไป

มาดูเรื่องราวของจังหวัดอุบลราชธานี
เป็นจังหวัดแรกที่รับแสงอรุณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผาชนะใด
เวลาเขานับเวลาพระอาทิตย์ขึ้นเขาจะนับที่ภาชนะใด
เพราะฉะนั้นใครไปที่ผาแต้มเนี่ยบอกว่าเป็นการรับแสงแรกของประเทศเลยนะ

ใช่ค่ะนักท่องเที่ยวจำนวนมากไปที่จุดนี้นะคะ
ก็คือจุดชมวิวอุทยานแห่งชาติผาแต้มในจังหวัดอุบลราชธานี
ร่วมส่งแสงสุดท้ายปี หกสิบ และรอรับแสงแรกปี
โดยในช่วงเขาดาวน์ผู้ว่าราชการจังหวัดได้จุ่มมือลงถังสี
แล้วก็ประทับลงบนแผ่นหน้าผาจำลองพร้อมกับแต้มสีพระอาทิตย์
ต่อแสงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ส่องสว่างไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
อกจากนี้จัดให้นักท่องเที่ยวร่วมแข่งขันทำเสียงไก่
เมื่อสักครู่เห็นไก่ไม่ได้ประกวดไก่นะประกวดทำเสียงไก่

เพื่อให้ไก่ออกมาขันตอนเที่ยงคืนเพราะเป็นการรับวันใหม่

มันยังไม่แบบ เขาไม่เห็นแสงพระอาทิตย์เลยเขาก็เลย

ก็คึกคักเหมือนกันจังหวัดหลักครับแหล่งท่องเที่ยว

การจัดงานเขาดาวน์ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ท่ามกลางนักท่องเที่ยวนับหมื่นหมื่นคนก็ไปร่วมงาน
มีการแสดงดนตรีจากบอยพิษนุแล้วก็เตวิทนะครับ
ก่อนไปร่วมกันนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่แล้วก็จุดผู้ตรการตา
ที่นี่เขาจุดประมาณสักสิบนาทีได้สวยงามทีเดียวฮะ
ลงใต้นะคะไปที่ยะลาค่ะจัดงานนับถอยหลังเขาดาวสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เหมือนกันนะคะ
โดยนกเขาบนหอนาฬิกากลางเมืองเขาส่งเสียงเป็นสัญญาณเริ่มต้นปีใหม่
เมื่อเวลาศูนย์นาฬิกาพอดีบอกว่าเป็นไฮไลท์ของงานประจำปีเลยนะคะ
อยู่ที่ยาลาจากนั้นประชาชนร่วมกันร้องเพลงสวัสดีวันปีใหม่
มีการจุดพลุแสดงแสงสีเสียงอลังการด้วย นอกจากนี้นะคะยังมีการจับรางวัล
มีเครื่องใช้ไฟฟ้าใครที่ไปร่วมงานเมื่อคืนนี้นะคะตั้งใจรอ
กลับยังไงฮะตู้ยงตู้เย็นเนี่ย มอเตอร์ไซค์

ตู้เย็นนี้หอบยังไงฝากไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ

โดยเฉพาะประเทศใกล้เคียงก็คือมาเลเซียกับสิงคโปร์
เดินทางเข้าไปร่วมงานกว่า แปดพัน คน
ร่วมกันนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับ
พร้อมดึงพลุกระดาษอย่างสนุกสนานทีเดียวครับ
ไลท์ของงานก็มีการจุดพลุเก้าสิบเก้านัด
นอกจากนี้ยังมีต้นคริสต์มาสยักษ์สูง สิบห้า เมตร

ให้ประชาชนได้ร่วมถ่ายภาพปีนี้ทุกอย่างปลอดภัยเรียบร้อย
ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ
มาดูบรรยากาศที่สถานีรถไฟคลองขนาน
ในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
จริงแล้วสถานีรถไฟคลองขนาน

ห่างจากตัวเมืองสิบกิโลเมตรเท่านั้น
เองแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
มีการจัดงานก็คือเป็นสถานที่
เข้ามาจอดเฉลิมฉลองเข้าสู่ปีใหม่ก็คือปี สองพันสิบ
และมีการจัดเตรียมสถานที่นะคะ
โบกี้ต่างของรถไฟขบวนหรูนี่นะคะ
มีเครื่องดื่มและพอนับถอยหลัง
ก็มีการจุดพลุฉลองปีใหม่ด้วย
พอฉลองเสร็จแล้วนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ออกจากสถานีรถไฟคลองขนาน
เพื่อเพื่อให้นักท่องเที่ยวระดับมหาเศรษฐีชาวอังกฤษ
คนซึ่งอยู่ในโบกี้เดินทางมาจากสิงคโปร์
มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครต่อไปเนี่ยมหาเศรษฐี
คือรถไฟอันนี้เป็นรถไฟที่วิ่งระหว่างประเทศ
วิ่งมาจากสิงคโปร์แต่มาถึงที่คลองขนานเนี่ย
เพื่อที่จะนับถอยหลังและก้าวเข้าสู่ปีใหม่

ถึงเลือกที่ครองขนานผมสงสัยนิดนึง
อาจจะเป็นสถานที่ที่แบบสวยงามเงียบสงบ
จะเห็นแสงดาวแสงจันทร์ผู้ได้ชัดเจนที่สุดหรือเปล่า
ก็ลงมาด้านล่างนะเขาจอดแล้ว

เขาก็ลงมาข้างล่างมาชมพลุ

ทำไมรถไฟทุกขบวนไม่เป็นแบบนี้ครับ
จะให้คนไทยทุกคนนั่งรถไฟแบบนี้มันสวยนะ